มาขยายความกันเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของวัดพระธรรมกายนะคะ
อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงการบริหารจัดการดูแลภายในวัดพระธรรมกาย
ที่เขาแบ่งออกเป็นสองส่วนในส่วนของหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ซึ่งเป็นส่วนของวัด
แล้วก็ในส่วนของมูลนิธิธรรมกายนับพันไร่เนี่ยนะคะ
เขามีการดูแลกันยังไงบ้างเดี๋ยวให้คุณพีรวัตรเล่าให้ฟังค่ะ
ถ้าเกิดว่านับรวมแล้ว สองพัน กว่าไร่เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
คือเมื่อก่อนคนตัดสินใจหลักๆคือคนเดียวพระธรรมชโยกับพื้นที่ทั้งหมดค่ะ
แต่ว่าณวันนี้เมื่อพระธรรมชโยยังหาตัวไม่พบ
ใครจะบริหารจัดการต่อถ้ามีการแต่งตั้งเจ้าอาวาส
สมมุติมี การใช้อำนาจเพื่อแต่งตั้งเจ้าอาวาสบริหารจัดการ ค่ะ

การบริหารพื้นที่ของวัดพระธรรมกายครับ
หลังจากที่ได้ยุติการค้นหาพระธรรมชโย

แต่มาตรา สี่สิบสี่ นั้นยังคงประกาศชัดเจนนะครับ
ว่าพื้นที่วัดพระธรรมกายโดยรอบเบื้องต้นณขณะนี้

ถ้าหากว่าเราไปดูรายละเอียดแล้ว
กว่าไร่เนี่ยแบ่งหลักๆแล้วได้เป็นอย่างไรบ้าง
นี่คือพื้นที่ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชม

ฝั่งแรกก็คือบริเวณนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่

อีกประมาณสัก สองพัน ไร่นิดๆนะครับ
เอาส่วนแรกก่อน ส่วนนี้นะครับ
ไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ของวัดพระธรรมกาย
สร้างขึ้นมาตั้งแต่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ
ในจำนวนพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่นี้
อยู่ในพื้นที่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวง

แล้วก็ได้เห็นตามภาพข่าวก่อนหน้านี้นะครับ
อาคารหอฉันคุณยายอาจารย์จันทร์

ดังนั้นนะครับนี่คือหนึ่งในพื้นที่สำคัญ
และก็บรรดาพระสงฆ์วัดพระธรรมกาย
ก็จะจำวัดแล้วก็ใช้พื้นที่บริเวณนี้

ที่ผ่านมาอำนาจการบริหารจัดการ

อยู่ที่วัดพระธรรมกายนั่นเองนะครับ
คราวนี้พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อ
พื้นที่ส่วนที่ขยายออกมาอีกกว่า สองพัน ไร่เนี่ย
เป็นที่ตั้งของหลากหลายอาคารด้วยกัน
พื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่ของมูลนิธิธรรมกาย
ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ

มหาวิหารพระมงคลเทพมุณี

ซึ่งอุบาสกอุบาสิกาที่มาสวดมนต์ทำบุญนะครับ
จะอยู่ในส่วนที่เรียกว่าสภาธรรมกายสากล
มูลนิธิธรรมกายได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล
แยกออกมาต่างหากจากวัดพระธรรมกาย
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการเข้ามาบริหารจัดการดูแล
ในพื้นที่ส่วนของมูลนิธิ
ก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูอำนาจในการบริหารวัดพระธรรมกาย

ขึ้นอยู่กับพระเพียงรูปเดียวก็คือพระธรรมชโย
ซึ่งหลังจากที่พระธรรมชโยถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
สมคบคิดกันฟอกเงิน รับของโจรในคดีสหกรณ์
ก็ตกมาเป็นของพระพเด็จทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ก็เป็นบุคคลที่อยู่เคียงข้างพระธรรมชโยมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ บุคลิกก็อาจจะโผงผางพูดจาตรงไปตรงมา
แทนตัวเองฆ่าเองก็ว่ากันไปตามบุคลิกของพระทัตตชีโว
จนกระทั่งราชกิจจานุเบกษาประกาศถอดสมณศักดิ์พระธรรมชโย
มีผลตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ตามมาด้วยหลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีประกาศราชกิจจานุเบกษา
ถอดสมณศักดิ์พระทัตตชีโวมีผลตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย
พระทั้งสองรูปก็หมดอำนาจในการบริหารวัดพระธรรมกาย
ซึ่งถ้าหากที่ประชุมมหาเถรสมาคมมีมติแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ก็จะสามารถบริหารวัดได้เพียงแค่ในพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่เท่านั้น

เนี่ยครับ คือพื้นที่บริเวณนี้ที่มีถนนคลองแอนขั้นกลาง
แล้วก็มีประตู ห้า ประตู หก อยู่บริเวณนั้นที่เชื่อมกันระหว่าง
ฝั่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่กับฝั่งที่อยู่ สองพัน กว่าไร่
โดยพื้นที่อีก สองพัน กว่าไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การบริหารงาน
ของคณะกรรมการ มูลนิธิวัดธรรมกาย
มีพระทั้งหมด สิบสี่ รูปครับ
ซึ่งพระทัตตชีโวท่านเป็นผู้ตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียว
ภายในวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายมีการจัดตั้งพระขึ้นมา
เปรียบเสมือนกับขุนพลในการบริหารงาน
ทั้งหมด สิบสี่ รูป ก็แบ่งตามบทบาทหน้าที่และก็ความรับผิดชอบนะครับ

พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร
และพระมหานพพร ปุญญชโย ผู้ช่วยผู้อำนวยการสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ที่คอยทำหน้าที่ดูแลภาพลักษณ์ของวัด
โดยใช้วิธีการทางจิตวิทยาในการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
ล่าสุดนะครับพระมหานพพรเดินทางรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ถูกปล่อยตัวให้กลับเข้าวัดพระธรรมกาย
รวมถึงยุติบทบาทการให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ส่วนพระสนิทวงศ์ก็ถูกออกหมายจับและได้รับการประกันตัว
มีเงื่อนไขคือห้ามยุโยงปลุกปั่นห้ามขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่
และห้ามออกนอกประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต
จนถึงตอนนี้นะครับวัดพระธรรมกายถูกดำเนินคดีไปแล้วทั้งหมด
คดี โดยพระธรรมชโยมีหมายจับทั้งหมด สิบเจ็ด หมาย
ล่าสุดเป็นฐานความผิดไม่มารายงานตัวตามหมายเรียกและฝ่าฝืน
คำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสชนั่นเอง

นี่ก็เป็นการวิเคราะห์รวบรวมมาให้คุณผู้ชมติดตามกันนะครับว่า
หลังจากที่ไม่เห็นพระธรรมชโยภายในวัดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
บริหารจัดการอย่างไรจากนี้ไป และหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมติด
ตามกันต่อทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับช่วงนี้พบกันต่อกับคุณ